สะอาดนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวจะพาไปฟังธรรมจากหลวงพี่ท่านหนึ่ง
เขาบอกว่าโด่งดังมากๆในโลกโซเชียลครับ สิ่งที่มหัศจรรย์ไม่ใช่คือการที่ใครชอบคุณนับล้าน
แต่มันคือการที่มีใครสักคนที่อยู่เคียงข้างคุณในวันที่คนนับล้านหันหลังให้กับคุณ
ความรักอะมันก็เหมือนกับแท็กซี่ ปฏิเสธทุกทีทั้งที่ยังว่าง
ยิ้มหน่อยยิ้มกับมุกนี้หน่อยยิ้มกับมุกนี้หน่อย
มนุษย์ที่อยู่บนโลกนี้ หูมีสองหู ปากก็มีหนึ่งปาก
แสดงว่าเราควรฟังให้มากกว่าพูด อย่าพูดให้มากกว่าฟัง และเราจะอยู่บนโลกนี้อย่างมีความสุข
ฟังธรรมของหลวงพี่แล้ว รู้สึก ว่าอยากจะสาธุเลยที เดียว ความรักมันก็เหมือนกับแม่ชี
คุณพี่เขาดังมากเลยนะในโลกโซเชียลคนติดตามเยอะ
หลวงพี่หลวงพี่กาโตะนะครับเป็นพระนักเทศนักบรรยาย
ปกติแล้วท่านเนี่ยมักจะนำธรรมะมาสอนมาเตือนสติ

เพราะว่าสไตล์การเทศของท่านฟังแล้วไม่เครียดสร้างเสียงหัวเราะ
เตือน สติญาติโยม ที่ดูคลิป แล้วที่สำคัญคือ มันตรง จิต ตรงใจ วัยรุ่น รักเขาเพียงแค่เขา เป็นคน สวย เพราะถ้าคุณเจอคนที่สวยกว่
ใช่แล้ววัยรุ่นจะได้ฟังธรรมบ้าง
เพราะบางทีนะถ้าแบบว่าเทศแล้วก็พูดถึงธรรมะแบบธรรมดาปกติทั่วไป

ถูกต้องน้องใบตอง เปลี่ยนแบบ

ลองที่จะเผยแพร่หลักธรรมผ่านทางนี้บ้าง
ก็จะได้เข้าถึงประชาชนอีกหนึ่งกลุ่ม
คือบางทีเราเลื่อนสไลด์ผ่านเวลาเราเล่นโซเชียลอย่างนี้
เราได้เห็นเราได้ฟังมันก็ได้ยินบ้าง
มันก็จะได้ซึมซับเข้าไปบ้างในเรื่องของธรรมะนะ
ช่วงนี้หลายคนเครียดนะก็อยากให้ผ่อนคลายกัน
จากว่าสถานการณ์ตอนนี้มันก็ยังไม่เป็นที่น่าไว้วางใจใช่ไหมคะ
คนตกงานก็คือยังเพิ่มขึ้นมากด้วย
คนหาเช้ากินข้ามหลายคนก็หาเงินกัน